คุณผู้ชมคะไปช่วยหนุ่มจังหวัดสุรินทร์กันหน่อยค่ะ
เขาป่วยนะคะเป็นโรคลักษณะเป็นแผลผู้พลองตามลำตัว
คือก่อนหน้านี้เนี่ยน้องชายของเขาเองก็มีอาการป่วยเหมือนกัน

เขาบอกว่าโรคเหมือนดารานุ่มอะ ค่ะ
พี่เมฆวินัยไกรบุตรอันนี้คือโรคตุ่มน้ำพองใช่ไหมคะ
เป็นโรคคล้ายกันนะฮะของพี่วินัยไกรบุตรนะฮะ
คือพอเป็นแล้วมันก็ทุกข์ทรมานกายและใจนะคะ
ทีนี้พอเกิดข่าวเศร้าว่าน้องฆ่าตัวตายเสียชีวิตไป

ตอนนี้นะคะตัวของพี่ชายก็มาป่วยเป็นโรคเดียวกันอีก
ทำให้ความทุกข์กระหน่ำซ้ำเติมเลยนะคะ
เขาบอกว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาสูงมาก

ใช่ ก็เหมือนตอนพี่วินัยออกมาพูดเรื่องนี้เนาะ
คือการรักษาค่าใช้จ่ายสูง สูงมาก สูงมากจริง
สำหรับผู้ป่วยรายนี้นะคะคือนายทวีศักดิ์สมานมาก
อายุสามสิบสามปีค่ะ เอ่อเป็นลูกชายของนายหงทั่วเทพพิทักษ์และนางมาลีสมานมากนะคะ
พักอยู่ที่หมู่สามบ้านเจ้าคุณตำบลโชคนาสามอำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
เป็นโรคประหลาดมีตุ่มขึ้นอักเสบผู้พองทั่วร่างกายค่ะ
นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสุรินทร์อาการก็ไม่ค่อยดีขึ้นเลยนะคะ
แม้ว่าจะรักษามาเดือนกว่าแล้วแพทย์ก็วินิจฉัยบอกว่าเป็นโรคคล้ายกับคุณวินัยไกรบุตร
ดาราชื่อดังที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้นะคะ โดยพ่อกับแม่ของผู้ป่วยเล่าว่า
ลูกชายคนโตเนี่ยมีอาชีพเป็นช่างรับเหมาติดตั้งระบบไฟฟ้า
มีลูกสาวด้วยกันสองคนอายุหกปีแล้วก็สามปี
ส่วนภรรยาต้องออกจากงานเพื่อที่จะมาเฝ้าดูแลสามีที่ป่วย
ทำให้ไม่มีรายได้นะคะพ่อแม่ก็เศร้าเสียใจร้องไห้แบบนี้แหละค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายคนเล็กก็เป็นโรคเดียวกันเลยค่ะ
เนี่ยคนนี้ที่โชว์รูปให้ดูบอกว่าเพิ่งเรียนจบปวส
แต่ว่าต้องมารักษาตัวนานเกือบเจ็ดเดือนสุดท้ายไม่หาย
แล้วตัวผู้ป่วยเองที่เป็นน้องชายก็เกิดท้อใจตัดสินใจจบชีวิตตัว
เองฆ่าตัวตายนะคะแล้วก็ทิ้งจดหมายทิ้งข้อความเอาไว้บอกกับแม่ว่าเนี่ยที่ต้องตัดสินใจฆ่าตัวตายเพราะไม่อยากให้แม่ลำบากรู้อยู่แล้วว่าฐาน
นะครอบครัวเนี่ยยากจนไม่มีเงินรักษา ญาติพี่น้องก็ต้องช่วยกันนะคะในการทำบุญ
งานบุญงานศพเพิ่งผ่านพ้นไปเพียงแค่สี่เดือนเท่านั้นปรากฏว่ามาทราบอีกทีคือลูกชายคนโต
ก็คือคุณทวีศักดิ์เนี่ยก็มาป่วยเป็นโรคเดียวกันอีกฟังเสียงของพ่อแม่หน่อยนะคะ
ครับ ทำบุญน้องห้าสิบวันเขากลับไปเขาก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเขาขึ้นตุ่มเหมือนกับน้อง
เขาก็เลยถ่ายรูปให้น้องสาวดูว่าทำไมพี่เป็นแบบนี้
ช่วงปีใหม่นี้มันเริ่มขึ้นเยอะ
อีกเดือนหนึ่งเขาก็พูดอะไรไม่ได้เลยมันเป็นเต็มหมด
เป็นตามตัวตามอะไรก็เป็นแผลหมดหน้าตา
ก็น่าเห็นใจครอบครัวนี้นะคะโดยเฉพาะคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องเสียใจอะค่ะ
ทีนี้ตอนนี้ครอบครัวนี้ลำบากมากนะคะค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคนี้สูงมาก
พูดกันตรงภาษาชาวบ้านเลยคือไม่มีปัญญาหาเงินมาเยียวยาลูกชาย
ค่ะหมดสิ้นหนทางทุกอย่างแล้วอย่างที่บอกไปค่ะยาเม็ดละห้าหมื่นแล้ว

นะคะก็วิงวอนขอความช่วยเหลือจากผู้ใจบุญล่ะค่ะ
เราไปแต่ละครั้งใช้จ่ายสูงมากเลย แม่หาเงินไม่ได้
ค่ารถ ค่าเดินทาง สูง ทีนี้ทางโรงพยาบาลก็บอกว่า
มียาอยู่ชุดหนึ่ง เม็ดหนึ่งห้าหมื่นบาท และผมมีปัญญาไหม
ผมพูดแต่ผมร้องไห้นะ ผมรักลูก
เขาบอกเม็ดหนึ่งห้าหมื่นบาท
ดูสภาพผมมันมีไหมมีปัญญาไหม เห็นใจนะคะ เห็นใจครอบครัวนี้จริงๆนะฮะ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดอยู่ที่ชมอยู่เนี่ยนะคะ
มีจิตเมตตาอยากจะช่วยเหลืออยากจะบริจาคเราขึ้นข้อมูลนะคะ
ที่หน้าจอให้แล้วค่ะธนาคารกรุงไทยสาขาปราศาสตร์
เลขบัญชี สาม สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ หนึ่ง เก้า ห้า ชื่อบัญชีนางมาลีสมานมากนะคะ
ก็ได้ถ้าใครไม่สามารถที่จะให้เป็นกำลังเงินนะคะ
ศูนย์ เก้า แปด หก สอง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ด นะคะ
นี่เบอร์ของคุณมาลีส่วนเบอร์ผู้ป่วยนะคะ
เผื่อว่าท่านไหนที่มีความรู้เรื่องของโรคราต่างนะฮะ

เคสนี้ทีมข่าวของเราในพื้นที่ก็คงต้องประสานกับเจ้าหน้าที่
แล้วก็ผู้นำชุมชนนะในการเข้าไปดูแลครอบครัวนี้นะ